ครับส่วนข่าวต่อไปนี่เรื่องกินฮะ
เคยทำกิจกรรมลูกเสือเนธนารีไหม อ่า อ๋อเคยค่ะ
ถ้าสมมุติถามน้องทั้งสองท่านก่อนถ้ามีโจทย์บอกว่า
ทำอาหารไม่ต้องก่อไฟทั้งสองท่านจะทำอะไรอะ
ทำอาหารไม่ต้องก่อไฟ ต้องก่อไฟเหรอ ยากนะ เออยาก ยากนะ
อย่างนั้นเดี๋ยวไปดูว่าน้องเขาทำอะไรกิน
ไม่ต้องก่อไฟก็ยกเตาปิ้งย่างไฟฟ้ามาเลยจ้า เออไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาก
มันยุคนี้แล้วอะเนอะ มาหมดนะครับกุ้งหมึกปูม้า
น้องเอามาปิ้งกันหนำใจไปเลยถือว่าบอกว่าตรงตามคำสั่ง
อาจารย์ทุกอย่างสะดวกสบายแถมได้อิ่มหมีพีมันกันด้วย
ครูอึ้งครับนะฮะกับเรียกอย่างนี้เรียกความฉลาดได้ไหม
ศรีถนนชัยอะ อ่านะฮะแบบนั้น
นอกจากนี้เนี่ยยังมีกลุ่มที่ได้รับโจทย์ตรงข้าม
ทำอาหารโดยมีการก่อไฟ ตรงกันข้ามกันนะ ค่ะ
พอครูไปดูเด็กทำอะไรรู้ไหมครับอึ้งซ้ำสองครับนะฮะ
ก่อไฟใช่ไหมก่อไฟหมูกระทะก็มาจ้า ครับ อ๋อ
ลูกศิษย์นั่งล้อมวงกินหมูกระทะนะครับเห็นแบบนี้ครูถึงขั้นพูดไม่ออก
บอกไม่ถูกเพราะว่านักเรียนใช้วิธี สั่งหมูกระทะมาเลย
คือหมูกระทะดิมมาพร้อมเตานะ อ่านะครับมาพร้อม เตาสะดวกนะครับ ครับ ใช่ ค่ะ
ทำตรงตามโจทย์เป๊ะเลยนะครับหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะครับ
ชาวเน็ตก็เห็นแล้วก็อมยิ้มนะฮะว่าน้องๆเนี่ยเป็นการพลิกแพลงคำสั่งของอาจารย์นะครับ
แต่มันไม่เหมือนยุคเราสมัยเรานะจริงวิชานี้มันคือวิชาการเอาตัวรอด ใช่
ให้ลูกเสือไปเดินป่าและทำกับข้าวคือต้องเอาตัวรอดให้ได้ในยามที่คุณไปหลงป่า
ติดอยู่ในป่าในเขาเราต้องก่อกองไฟขึ้นมาเอง เข้าค่ายไง
แล้วครูให้ไม้ขีดมาสามอันบอกว่าต้องหุงข้าวต้องก่อไฟให้ได้นั่นน่ะสิฮะ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดน้องไปติดป่าหลงป่าแล้วทำยังไงทีนี้
หมูกระทะก็ส่งไม่ได้นะ นะครับ อ่าต้องฝึกนะต้องฝึกค่ะ